คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็มีป่าอยู่ใกล้บ้าน
แล้วก็คนในหมู่บ้านก็ชอบหาล่าไก่ป่ากัน
ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบค่ะได้ยินเสียงไก่ป่าร้อง

เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ยิงเปรี้ยง

เดินไปดูกะจะไปเก็บไก่ป่า
สุดท้ายกลายเป็นเพื่อนบ้านถูกยิงนอนเสียชีวิตอยู่ค่ะ
เพราะเพื่อนบ้านก็ออกไปล่าไก่ป่าเหมือนกัน

ตำรวจสพศรีสัชนาลัยไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ

หมู่เจ็ดอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

ผู้เสียชีวิตคือนายวุฒิชัยรอดทนอายุห้าสิบ
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวกางเกงผ้าร่มสีเขียว
เสียชีวิตลักษณะนั่งเอนอยู่ข้างกองไม้
ในมือผู้เสียชีวิตกำปืนแก๊ปยาวเอาไว้แน่นเลยนะคะ

กระสุนเข้าคอด้านขวาสองรู
คนก่อเหตุคือนายสำอางยาวยวนอายุหกสิบ

พร้อมอาวุธปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
ส่วนสอบปากคำนะครับ

ตอนนั้นนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงไก่ป่าขัน

เพื่อที่จะล่าไก่ป่ามาทำเป็นอาหารเช้า

แต่ขณะที่นายสำอางกำลังซุ่มอยู่นะครับ
แล้วได้ยินเสียงไก่ป่าขันมาจากจุดเกิดเหตุ
ห่างจากจุดที่ซุ่มอยู่สักยี่สิบเมตร

กะว่าโดนไก่ป่าแน่นะฮะอ่า

กลายเป็นนายวุฒิชัยถูกยิงเสียชีวิตอยู่คาดว่านายวุฒิชัยก็ออกมาซุ่มยิงไก่ป่าเช่นกัน ตอนนั้นด้วยความตกใจก็รีบกลับเข้าบ้านแล้วก็บอกภรรยาให้ช่วยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เราไปด้วยกันนะป่ะ ต่าง เราเราก็ไม่รู้ เราลุงออกไปตอนกี่โมง ไม่ครับ คนละที่ เราก็ไม่รู้ครับ ผมไป
มาณตีห้า อืมเอ่อตั้งใจจะไปเอาอะไรไก่ ยิงไก่ใช่ไหม เอ่อปืนเรามีทะเบียนด้วยนะ ยิงไก่ มันหายไปตั้งนานแล้ว ครับ เป็นอะไรลูกซองยาวใช่ไหม
แล้วยังไงได้ยินเสียงอะไรยังไง มัน มันเห็นแบบไก่มันขังอยู่ตรงนั้นไง แล้ว อ๋อ

ก็แจ้งข้อหานายสำอางคนก่อเหตุนะครับ

ค่ะเคยเกิดขึ้นบ่อยนะคะแบบนี้ ใช่ฮะ

ฝ่ายที่ไป ล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย

หรือว่าคนที่ไปก่อนไปหลังอะไรเนี่ยโหต้องระวังกันหมด